ต่ออีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ
ก็เป็นปัญหาที่ทำให้ความเชื่อมั่นของบรรดาประชาชน
นักลงทุนนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะหวาดกลัวเหมือนกัน
ก็คือปัญหาเรื่องของระเบิดที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชม

นอกจากในพื้นที่ประจวบคิริขันธ์แล้วนะครับคุณผู้ชม
ที่บุรีรำเองเนี่ยก็พบว่ามีระเบิดเหมือนกันครับ
วัยรุ่นเขานำระเบิดนี้ไปทิ้งเอาไว้

สุดท้ายเจ้าหน้าที่นั้นต้องไปเก็บกู้
และไปทำลายระเบิดปิงปองนี้
ติดตามภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ
ทำลายระเบิดปิงปองบริเวณถนนระหว่างบ้านหนองไซหนองกงตำบลนางรอง

หลังจากที่รับแจ้งจากชาวบ้านพบวัตถุต้องสงสัย
เมื่อเข้าไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าเป็นระเบิดปิงปองที่คาดว่าเป็นของวัยรุ่น
ซึ่งอาจจะกลัวความผิดนะครับก็เลยนำไปทิ้งเอาไว้
และเชื่อว่าไม่เกี่ยวข้องกับการสร้างสถานการณ์
หรือเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดภาคใต้ก่อนหน้านี้ครับ
ไปดูกันที่จังหวัดสุราธานีบ้างนะคะ
ตำรวจสถานีตำรวจภูทรเกาะสมุยเดินทางไปตรวจสอบ
บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ๗๑๑สาขาสามแยกลิปะน้อย
หลังจากที่ได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากพนักงานค่ะ
บอกว่ามีกระเป๋าเป้สีดำต้องสงสัยวางอยู่ริมประตูทางเข้าร้าน
วางอยู่นานกว่าสองชั่วโมงแล้วก็ไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของ
ก็เกรงว่าอาจจะเป็นวัตถุอันตราย
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็เจอกระเป๋าเป้วางอยู่นะคะ
เตรียมจะปิดกันพื้นที่บริเวณร้าน
ไล่เลี่ยกันค่ะจังหวะที่กำลังจะปิด
มีนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสคนนึงนั่งแท็กซี่เข้ามาขอกระเป๋าเป้
บอกว่าลืมเอาไว้ขณะเข้าไปซื้อของ
ก็คลี่คลายด้วยดีก็มีการตรวจสอบกันแบบนี้
จากที่สภ.สมุยนะครับมาดูกันต่อที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีกันบ้างครับ
ชุดคลี่คลายคดีเหตุเพลิงไหม้ร้านทวีสินพลาสติก
ซึ่งเกิดขึ้นไล่เลี่ยกันกับเหตุระเบิดในพื้นที่อำเภอเมืองสุราธานี
ก็ตรวจสอบพบหลักฐานสำคัญเป็นชิ้นส่วนโทรศัพท์
อยู่บนชั้นวางสินค้าภายในร้าน
เจ้าหน้าที่เก็บส่งพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้ง
พร้อมทั้งให้ทุกโรงพักตรวจสอบเส้นทางในพื้นที่
ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเส้นทางที่ใช้ในการก่อเหตุ
และคนร้ายก็ใช้ในการหลบหนีด้วยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดพังงาค่ะผู้ดูแลร้านขายของที่ระลึก
และกระเป๋าเดินทางที่ตั้งอยู่ระหว่างจุดที่โดนระเบิด
กับร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น พื้นที่ที่เกิดไฟไหม้
ตลาดนัดบางเนียงที่หมู่ห้าตำบลคึกคักอำเภอตะกัวป่านะคะ
ผู้ดูแลร้านขายของที่ระลึกนี้เนี่ยเขาแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่า
อยู่ภายในกระเป๋าเดินทางสีดำซึ่งวางไว้บนชั้นวางขายค่ะ
รวมถึงยังเห็นว่ามีร่องรอยไหม้ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำกลับไปตรวจสอบนะคะ
ส่วนช่วงกลางวันเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังพบเครื่องจุดไฟแบบ
พอดูจุดวางเนี่ยก็พบว่าลักษณะเหมือนต้องการ
ทำให้ตลาดแห่งนี้กลายเป็นทะเลเพลิงค่ะ
ปิดท้ายกันที่ยะหานะครับคุณผู้ชมที่จังหวัดยะลาครับ
เกิดระเบิด สาม จุด แต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
มีทั้งหน้าร้านทองหน้าร้านเครื่องเขียน
รวมทั้งหน้าร้านหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับ
เหตุการณ์ระเบิดนี้เกิดขึ้น สาม จุดในเขตเทศบาลตำบลยะหา
จุดที่หนึ่งก็คือหน้าร้านทองฮกฮกซิลครับซอยสุขาภิบาลสาม
ลูกวางไว้ที่เสาหน้าร้าน
ถัดมาจุดที่สองเนี่ยพบร้านเครื่องเขียนไม่มีชื่อ
ถนนพิทักธานีวางไว้หน้าร้านเหมือนกันจำนวนหนึ่งลูก
ส่วนจุดที่สามนะครับอยู่บริเวณร้านขายหนังสือพิมพ์
ใกล้กับตลาดสดเก่าถนนพิทักธานี
วางไว้บนโต๊ะหน้าร้านครับพบจำนวนหนึ่งลูก
ทั้งสามร้านเนี่ยเสียหายแต่เหตุการณ์นี้โชคดีครับ

จากการสอบสวนทราบว่าคนร้ายนั้นแต่งกายคล้ายกับชุดดะวะ
จำนวนสองคนนะครับมากับรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็ใช้จังหวะการสับเปลี่ยนกำลังเข้าเวรของสายตรวจ
นำระเบิดชนิดแสวงเครื่องบรรจุกล่องเหล็ก
ใช้ระบบตั้งเวลาเอาไว้ที่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที

เจ้าของร้านปิดประตูเข้าไปอยู่ในบ้าน
ทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ